จากพิษโควิดทำให้เกิดเป็นพิษเศรษฐกิจนะครับ

แล้วก็เรื่องของเจ้าของธุรกิจก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้ผลิตของส่งขายไม่ได้
เป็นเพราะว่าไม่มีลูกค้าน้ำแข็งก็เป็นส่วนหนึ่ง
ที่เจ้าของโรงงานผลิตน้ำแข็งเปิดใจบอกว่า
แม้ช่วงหน้าร้อนแบบนี้จริงหน้าร้อนนะ
ต้องมีคนสั่งน้ำแข็งเยอะแต่ทีนี้คนไม่ค่อยสั่งเลยนะครับ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับแม้ว่าจะร้อนไปถึงสี่สิบองศาเซลเซียส
แทบทุกวันเลยปีนี้จริงแล้วจะเป็นช่วงที่ขายดีที่สุดของน้ำแข็ง

ใช่ฮะแบบว่าโอ้โหไปส่งแทบไม่ทันเลยนะฮะ
ทุกคนต้องซื้อไปกินแก้กระหายจากอากาศที่ร้อนจัดนะครับ
เจ้าของโรงงานน้ำแข็งคือคุณนาบรีรัฐแซ่ลิ้มเปิดเผยบอกว่า
ปีนี้โรงงานน้ำแข็งของฉันยังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เลย
เนื่องจากมีมาตรการต่างออกมาเช่นปิดสถานบันเทิง
งดจัดงานรื่นเริงงานมงคลงดจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเลี้ยงสังสรรค์
จำหน่ายสุราร้านอาหารต่างก็ห้ามนั่งกินนะฮะ
ตลาดนัดขายของในพื้นที่ต่างก็ถูกสั่งให้ปิด
รวมถึงเคอร์ฟิลล์ทำให้การค้าขายมีเวลาสั้นลง
กระทบถึงน้ำแข็งก้อนที่พ่อค้าแม่ค้าต้องซื้อไป
เพื่อแช่ของสดและพืชผักต่างก็ลดลงนะครับ
ทำให้ในภาพรวมของการผลิตทั้งน้ำแข็งหลอดอนามัย
และน้ำแข็งก้อนที่จริงหน้าร้อนปีนี้
ที่จริงหน้าร้อนทุกปีจะผลิตได้เยอะขายได้เยอะ
แต่ปีนี้ลดน้อยลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่พอฟังเจ้าของโรงงานน้ำแข็งแล้วเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะ
เพราะว่าเราก็คิดว่าเราก็ยังบริโภคน้ำแข็งอยู่เหมือนเดิมนี่
แต่จริงพวกแบบงานเลี้ยงสังสรรค์ที่ต้องการใช้น้ำแข็งปริมาณมาก